รับฟังข่าวจากข่าวเที่ยงไทยรัฐกันนะฮะ
แล้วก็มีเรื่องหลอนยามเที่ยง

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้จริงมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องหลอนตอนแปดโมงเช้าคุณ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนามที่มหาสารคามค่ะ
รอปภเขานั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่ปกติ
โรงพยาบาลสนามจะไม่ให้คนมาเยี่ยมใช่ไหม
แต่เขาเห็นเป็นอะไรตะคุ่มตะคุ่ม

แล้วถ้าไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไรเอาดูพร้อมกันค่ะ

สังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ ครับ
บันไดหน้าไม่มีใคร คือคือโรงมีคนถึงอะไรโรงเรียนไปตอนนี้ อุ้ยเป็นรูปคนชัดเลย ยางไปเดินยาง
แล้วก็มีมีหยุดด้วยนะมีหยุดด้วยนะมีหยุดเออ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจริงคลิปมันมีสองอีพีนะ
ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมันเป็นด้านในเป็น อี พี สอง

เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดสิบสี่กรกฎาคม
คุณผู้ชมเห็นเงาคุณผู้ชมว่าเงานั้นน่ะคืออะไร

ถามหน่อยส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนาม
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามค่ะ
ที่เอาคลิปนี้มาลงเนี่ยโด่งฮันเตอร์เนี่ย

เป็นวงจรปิดมุมที่หันหน้าออกตึกตรงบันไดเนี่ยนะคะ

อันนี้คือก่อนที่จะเห็นไหม
คือหน้าตึกมันไม่มีใครเดินผ่านมาเลย

แล้วพอตัดเข้ามาที่มุมกล้องเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

คำถามก็คือเอ๊ะถ้าเกิดเขาไม่ได้ขึ้นมาทางนี้
แล้วมันโผล่มาตรงภาพเฟรมซ้ายมือได้ยังไง
เพราะลักษณะการเชื่อมต่อกันมันจึงต้องขึ้นบันไดแล้วก็มาโผล่ตรงนี้

แล้วก็เดินอยู่ตรงเหมือนระเบียงตรงนี้นะครับ

ก็ใช่ไงทีนี้คำถามคืออะไร
พอมีการแชร์คลิปนี้เนี่ยบางคนก็คอมเมนต์บอกว่า
เงาดำนั้นน่ะล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่คน

นี่คือแมลงเหมือนกับมดหรือแมลงอะไร
ที่มันเดินไต่ผ่านหน้ากล้องในระยะใกล้แบบมากอะค่ะ
บางคนสังเกตนะว่าสองคลิปนี้ภาพมันคนละวัน
คลิปเงาดำเนี่ยคือเฟรมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
บอกว่าเป็นของวันที่สิบสี่แต่คลิปหน้าตึกเป็นสิบสาม
งั้นเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า
คลิปฝั่งซ้ายเนี่ยเงาดำนี้คงจะเป็นเงาคนละมั้ง
ครับ เออแล้วพอมันเจอแสงแดดข้างนอก
มันก็ทำให้เงาคนมันบิดเบี้ยวไปหรือเปล่าไม่รู้
แต่ถ้าเป็นเงาคนจริงนะคุณนะตามหลักวิทยาศาสตร์
ถ้าคนเดินผ่านและแสงส่องมาแบบนี้
จะเห็นเงาที่ต่อเชื่อมกับเท้าของเรา

เงามันขาดขาดจากเท้าถ้าเป็นคนนะนะ

แต่เขามีการแชร์การเผยกันในโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่ง

ถ้าเกิดเห็นเงานี้สักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง